มาตามเรื่องของข่าวใหญ่ที่เมื่อวานเนี่ย

เหตุเกิดจากเรื่องของการตามง้อขอคืนดี

กรณีแรกเกิดขึ้นที่จังหวัดนครปฐม
เป็นภาพภาพนี้เป็นคลิปนี้

ก็เป็นกรณีของนางสาวนัชริยาธาประจิต

แฟนนุ่มยิงเสียชีวิตต่อหน้าเพื่อน

เมื่อวานนี้ทางครอบครัวของนางสาวนัชริยา

เดินทางมารับศพที่นิติเวชโรงพยาบาลสิริราช
เพื่อนำกลับไปบำเพ็ญกุศลที่บ้านเกิดจังหวัดสุรินทร์
บรรยากาศเป็นไปด้วยความเศร้าโศกเสียใจแล้วครับ
น้องเขาไม่อยากให้พูดมากมาย น้องเขาไม่ชอบวุ่นวาย อโหสิกรรมให้ทุกคน นี่แหละครับผู้เป็นแม่ก็คือนางจิระพิญญาอินทเสนนะครับ
แม่ของนางสาวนัชริยาธาประจิตหรือน้องอุ้ม

นั่งลงข้างศพเหมือนใจแทบสลาย
โดยข้างได้มีญาติแล้วก็เพื่อนช่วยกันประคองอยู่ตลอดเวลา

ก่อนที่ฝาโลงศพจะถูกปิดลง
นำส่งรถมูลนิธิกู้ภัยที่ถูกจัดเตรียมไว้
เพื่อนำร่างกลับไปบำเพ็ญกุศลที่บ้านเกิดจังหวัดสุรินทร์นะครับ
เหตุการณ์นี้น้องอุ้มถูกนายพักขพงศ์จิตดาบรมอายุ ยี่สิบสี่ ปีแฟนเก่า
ใช้ปืนจ่อยิงจนเสียชีวิตทันที
บริเวณหน้าหมู่บ้านแห่งหนึ่งย่านพุทธมนตรสายสี่
ซึ่งผู้เป็นแม่บอกว่าขออโหสิกรรมให้กับทุกฝ่าย
เนื่องจากอยากให้ลูกสาวไปสู่สุขติด้วยดี
และไม่คิดว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นกับลูกสาวของเธอนะครับ
หลังจากนี้ทางครอบครัวจะนำร่างของน้องอุ้มกลับไปบำเพ็ญกุศล
เป็นเวลาสามวันก่อนจะทำพิธีชาปนกิจที่วัดป่าสะทอง

สำหรับบรรยากาศที่หมู่บ้านสะทองตำบลแนงมุดอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์

ก็พบว่าครอบครัวแล้วก็ญาติพี่น้อง
รวมถึงเพื่อนบ้านแล้วก็เพื่อนของน้องอุ้ม
ก็เดินทางมาช่วยเตรียมงานศพกลางเต็นต์ทำกับข้าว
ท่ามกลางความโศกเศร้านะครับ
โดยคุณยายของน้องอุ้มคือคุณยายสามีศรีอายุเจ็ดสิบห้าปี

เป็นเด็กนิสัยดีขยันและเรียนเก่ง
ซึ่งคุณยายเป็นคนเลี้ยงมาตั้งแต่แบบเบาะ
จนถึงชั้นปหกก่อนที่จะย้ายไปเรียนอยู่กับแม่ที่ต่างจังหวัด
โดยทุกครั้งก่อนจะไปโรงเรียนและกลับมาถึงบ้าน
น้องอุ้มก็มักจะเข้ามากอดคุณยายอยู่เสมอ
หลานสาวคนนี้เป็นหลานที่รักมากรักที่สุดในชีวิต
ไม่คิดว่าหลานจะจากเราไปเร็วขนาดนี้
ก่อนหน้านี้น้องอุ้มบอกว่าถ้าหนูเรียนจบ
จะรีบทำงานหาเงินมาใช้หนี้ให้พ่อแม่และยาย
และจัดสร้างบ้านใหม่ให้ด้วยนะครับ
ก็น้องอุ้มก็ใกล้จะเรียนจบแล้วนะ

แล้วก็ก่อนหน้านี้ก็เป็นภาพข่าวที่ถือว่าสะเทือนใจเหมือนกัน
เพราะว่าน้องอุ้มใส่ชุดเหมือนลองชุดคุยแล้ว

แล้วก็สัญญากับพ่อแม่สัญญากับแม่และยาย
บอกว่าเดี๋ยวหนูจะเลี้ยงดูแม่และยายเอง
เพราะว่าน้องเขาก็โพสต์ประมาณว่ากว่าจะเรียนจบเหนื่อยนะ
แต่คนที่ส่งเรียนเหนื่อยกว่ารออีกนิดนึงนะ
เนี่ยค่ะแล้วก็พอเข้าไปดูในเฟซบุ๊กย้อนไปเนี่ยนะ
น้องเขาเรียนเก่งมากนะคุณได้เกรดเฉลี่ยเคยได้ สี่จุดศูนย์ศูนย์ ด้วยนะคะ
ทีนี้บรรยากาศเมื่อวานค่ะพาคุณผู้ชมไปดูที่สุรินทร์
พอน้องอุ้มร่างของน้องอุ้มไปถึงบ้านที่สุรินทร์แล้วเนี่ย
คุณยายถึงกับเป็นลมล้มพับเลยไปดูบรรยากาศช่วงนี้หน่อยนะคะ
นี่แหละค่ะเมื่อศพของน้องอุ้มมาถึงบ้านเกิดนะคะ
ญาติแล้วก็กู้ภัยก็นำร่างของน้องอุ้มที่อยู่ภายในโลงสีขาวลงจากรถเข้าไปในบ้าน
จากนั้นเนี่ยอาจารย์ก็ทำพิธีเปิดโลงศพ มัตราสัง แล้วก็ทำพิธีทางศาสนา
ซึ่งระหว่างนี้ก็มีทั้งญาติมีทั้งเพื่อนบ้านเนี่ยนะคะมาดูศพน้องบรรยากาศเต็มไปด้วยความเศร้าสลดค่ะ
เสียงร้องไห้เนี่ยดังระงมเลยนะคะ โดยเฉพาะคุณยายของน้องอุ้ม คุณยายสามีเจริญ อายุ เจ็ดสิบเจ็ด ปีเนี่ยร้องไห้จนเป็นลม
ญาติญาติเองก็ต้องประคองต้องบีบนวดคุณยายหายาดมมาให้ ส่วนพิธีสงฆ์สวดศพวันแรกเนี่ยค่อนข้างดึกหน่อยนะคะ
เพราะว่าพ่อกับแม่น้องอุ้มที่ขับรถตามมาคือยังเดินทางมาไม่ถึง
ทางด้านน้าของน้องอุ้ม นายชัยสิทธิ์อินทเสนที่นั่งมาในรถตู้ที่นำร่างของน้องมาจากสิริราชเนี่ยนะคะ ก็เล่าให้ฟังถึงเหตุการณ์
บอกว่าตอนที่ขับรถตามกันมาปกติเนี่ยก่อนจะถึงบ้านมาถึงอำเภอประโคนชัยจู่ๆคุณผู้ชมรถตู้เนี่ยเกิดดับ
ไฟดับขึ้นมา โดยไม่ทราบสาเหตุก็เลยต้องจอดรถ แล้วก็ไปตรวจสอบระบบไฟ ระหว่างนั้นเองเนี่ยนะคะ คุณน้าเนี่ยยกมือไหว้ลงศพเลย บอกว่าขอให้พาหลานเดินทางกลับบ้านด้วยความสะดวกเถอะ
พอไหว้เสร็จปั๊บก็พบว่าเออมันมีสาเหตุอะไรที่ทำให้รถดับ หลังจากนั้นก็เลยเร่งแก้ไขแล้วสุดท้ายก็เดินทางกลับมาถึงบ้านเกิดได้ในที่สุดนะคะ ครับ
ส่วนผู้ลงมือก่อเหตุสังหารน้องอุ้มนะครับก็คือนายภัคพงศ์จิตตาบรมอายุ ยี่สิบสี่ ปี ซึ่งเป็นแฟนเก่าของน้องอุ้มนะครับหลังจากที่ยิงน้องอุ้มเสียชีวิตแล้ว ตัวเขาเองก็เดินเข้ามากอดศพน้องอุ้ม จากนั้นใช้ปืนนะฮะยิงคอตัวเองหวังจะตายตามนะครับและท้ายที่สุดเขาไปค่ะ เสียชีวิตขณะที่นำตัวส่งโรงพยาบาล เมื่อวานนี้ที่โรงพยาบาลศูนย์นครปฐมนะครับผู้เป็นพ่อและแม่ของนายภัคพงศ์เนี่ยก็เดินทางไปรับศพ ค่ะ
ลูกชายเหมือนกันนะครับเพื่อที่จะไปบำเพ็ญกุศลโดยนายปราโมทจิตตาบรมและก็นางกมลวรรณจิตตาบรมอยู่บ้านหมู่สี่ตำบลกระเฉดอำเภอเมืองระยองทั้งสองเป็นพ่อและแม่ของนายภัคพงศ์จิตตาบรมที่ก่อเหตุยิงน้องอุ้มเดินทางไปติดต่อขอรับศพกลับไปดำเนินการตามประเพณีนะครับโดยผู้เป็นแม่เนี่ยได้เปิดเผยว่าปกติแล้วลูกชายเป็นคนจิตใจดีไม่คิดว่าจะมาลงมือก่อเหตุแบบนี้อย่างไรก็ตามก็ต้องขอโทษกับครอบครัวของฝ่ายน้องอุ้มด้วยก็เข้าใจคนมีลูกเหมือน
กัน ลูกใครใครก็รัก ตัวเธอเองไม่รู้จะพูดอะไรนะครับ บุตรชายมีปัญหาก็ไม่เคยมาพูดคุยให้แม่ฟัง ด้านของผู้เป็นพ่อเองเปิดเผยนะครับว่าหลังเกิดเหตุ เอกสารประจำตัวของบุตรชายเนี่ยหายไปทั้งหมด โดยไม่ทราบว่าตอนนี้อยู่กับใคร จึงทำให้เกิดความล่าช้าในการติดต่อขอรับศพครับ สำหรับปืนที่ใช้ในการก่อเหตุนั้นเป็นอาวุธปืนขนาดจุดสามแปดของผู้เป็นพ่อ โดยไม่ทราบว่าหายไปตอนไหน และไม่รู้ว่าลูกชายเนี่ยนำติดตัวไป เพราะสอบถามกับภรรยา
ก็เข้าใจตรงกันว่าลูกชายเนี่ยขับรถออกไปทำงาน ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจะเดินทางไปที่จังหวัดนครปฐมเพราะว่าเป็นช่วงบ่ายๆจะเข้ากะทำงาน และเลิกงานเวลาตีหนึ่งตีสองของทุกวัน แต่รอแล้วรอเล่าบุตรชายก็ยังไม่เดินทางกลับมานะครับจนมาทราบจากข่าวอีกครั้ง เมื่อตำรวจโทรศัพท์มาแจ้งว่าบุตรชายนั้นเสียชีวิตครับ ผู้เป็นพ่อยังบอกอีกนะครับว่าต้องขอโทษจริงๆกับครอบครัวของฝ่ายหญิง รับรู้เพียงว่าคบหากัน แต่ไม่ได้รู้อะไรมากนักเนื่อง
จากลูกเนี่ยไม่เคยมาปรึกษาขณะนี้ทางครอบครัวได้นำศพออกจากโรงพยาบาลเพื่อนำกลับไปยังจังหวัดระยองดำเนินการตามประเพณีต่อไปนะครับก็เป็นความเสียใจของทั้งสองครอบครัวนะฮะ